My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว
คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
และปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
กาววันนี้เอาให้ตื่นเต้นมากกับเมนูวันนี้
ทำไมเหรอทำไมเหรออะไรยังไงเมนูอะไร
ก็มันเป็นเมนูที่แบบว่าเยิ้มยืดดังเรา

ได้กินแล้วรู้สึกว่าเหมือนอยู่บนสวรรค์บนชั้นฟ้า

และสุดท้ายบอกเขาด้วยว่า

เฮ้ย
ทำไมแบบเกิดมาแบบยาวยืดแล้วมันคือเกี่ยวอะไรกันอภิษ
ใครชอบใครอะไรยังไงไหนเล่ามา อ๋อเชฟของเราในวันนี้สิเป็นคนน่ารักมากตัวสูงหุ่นดีน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสและที่สำคัญนะทำเม
นูที่ง่ายและอร่อยสุดเป็นงานสัปดาห์ที่แล้วอร่อยมาก
อร่อยมากแต่ว่าเขาสัญญากับพี่กาวไว้แล้ว
ว่าเขาจะทำเมนูที่แบบว่าชีสเยิ้มอะไรต่างนานาใช่ไหม
ที่แบบว่านี่อดอาหารมาเจ็ดวันแล้ว
ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไรไปพบกับเขาเลยดีกว่า

วันนี้เชฟฟางเชฟกระทะหล่อดีกรีอันดับหนึ่ง
ผู้สั่งสมประสบการณ์ในการทำอาหารจากฝั่งอเมริกา

จะมาสอนทำเมนูที่รับรองว่า
บรรดา cheese lover ได้ยินแล้วมีกรี๊ด
นั่นก็คือเมนูเบคอนชีสระเบิด
ว้าว อยากเห็นของจริงแล้วล่ะว่า

จะรออะไรไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงเชฟกระทะหล่อกับเชฟฟางอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ใช่ นี่ตั้งหน้าตั้งตารอไม่กินอะไรเลย

เต็มมารอเจอเชฟ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย

วันนี้จะมาเอาใจเมนูแบบว่าคนรักชีส

แล้วกาวชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นชีส เบคอน และเบอร์ อือฮึ เออ
แต่วันนี้ทำไมถึงเลือกเมนูนี้มาให้พวกเราได้ลองทำล่ะคะ?

ผมดูเมนูนี้มาจากทางสื่อออนไลน์นี่แหละ
แล้วมันก็น่าทำดีมันเป็นอาหารว่างที่มันทำทานง่าย
แล้วก็น่าจะทำให้แบบคุณหนูหนูทานกันได คุณหนู
หนูนี่คุณป้าก็ชอบ
พี่ก็พอ อ๋อ
งั้นเริ่มเลยดีกว่าค่ะเราทำอะไรก่อนดีคะ
เดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมเตรียมชีสเป็นก้อนๆ
ไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้หั่นก็แล้วแต่จริงๆนะผมว่าเรื่องชีสเนี่ย ถ้าชอบ ใช่ถ้าชอบชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ก็ได้นะฮะแต่ว่า ใหญ่ ถ้าใหญ่ เกินไปเวลาทอดแล้วเดี๋ยวข้างในมันจะไม่เยิ้มนะครับ ก็ระวังนิดนึงอ่าผมหั่นให้ดูเป็นชิ้นประมาณนี้อัน นี้ครับก็จะได้ความเยิ้ม ขอบคุณแล้วแต่คน ชอบ ให้มัน เยิ้มๆหน่อยก็ เนาะ อ๋ ออ่า

ริงๆเราใช้อะไรก็ได้เลยที่มีความหนักนิดนึงเพราะว่าเราจะเอาไอ้พลาสติกแรปเนี่ยครับมาปิดก่อน ใช่ครับ อ่าครับเดี๋ยวแบ่ง เดี๋ยวแบ่งมาทางนี้นะครับ อืมแล้วก็ค่อยทุบอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว หั่น เรียบร้อย แล้ว ค่ะ ทำไมอันนี้โบล่ะคะ อืม โบนี้ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวทุบ ลำบากนะฮะ คนละสองผมว่าน่าจะ พอ ตัวสอง ก็เอาแรปปิดได้เลยครับ เสร็จแล้วคราวนี้จะเอาอะไร

เป็นที่ทุบเนื้อโดยเฉพาะ ได้ครับ เอ่อ ก็อันนี้ก็เป็นที่ rolling เอาตัวเอง เอาตัวเองทุบ หนักหนักหนักสุดละ
Tin นะครับที่ไว้ใช้ทำไอ้พวกเบเกอรี่
ทั้งหลาย แล้วอืม

อันหนึ่ง ลุกไป เออ เวลาโกรธใครอะไรอย่างเงี้ย

เมนูนี้

แล้วนี่

นะฮะมันขนาดเท่ากัน อ่าครับแล้วเดี๋ยวก็มาทางนี้ เนอะ ค่ะพี่ก้าวเอาเอา ระบายอารมณ์ค่ะ

เป็นเส้นๆแล้วเราก็เอาชีสห่อได้เลยครับค่ะ

ให้มันหมดแค่นั้นเองนะฮะ ก็ อ่า
เอาเบคอนมานะครับ แล้วก็ห่อ
มันจะเข้ากันเนาะ อืม
อันนี้พยายามห่อแล้วก็เปลี่ยนองศาไปนิดนึงครับ

เข้าใจแล้ว

啊。

ตอนนี้นะคะเราก็ห่อไว้เรียบร้อยแล้ว

ตอนนี้นะคะขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาทอดกันเนอะ

ระเบิดแน่นอนระเบิดความอร่อย